ความคืบหน้าคดีบังฟิศกับพวกที่ฆ่าฝังดินนะฮะเสียสุชาติ
คือต้องทำความเข้าใจแบบนี้ก่อน
คนชื่อสูวิทย์บังสันบังล้อเนี่ยคือคนเดียวกันนะ
คือบางคนเรียกบังสันบางคนเรียกบังล้อ
แต่ทั้งสามชื่อนี้คือคนเดียวกันคือคนนี้ นี่ฮะคนนี้
วันก่อนจำได้ไหมที่เขาเดินไปกับนักข่าว
แล้วเขาก็เหมือนจะร้องไห้ออกมาบอกพี่นักข่าวช่วยผมด้วยนะ
ผมถูกใส่ร้ายผมไม่ได้ทำแล้วผมถูกซ้อมด้วย
วันนี้เขากลับคำให้การอีกแล้วครับคุณผู้ชมครับ
เขาบอกว่าเขาทำแหละแต่ที่ทำไปเพราะว่าเครียดและถูกกดดัน
เอาล่ะสิมันยังไงล่ะเนี่ยนะฮะ
พนักงานสอบสวนสพอ่าวนางจังหวัดกระบี่ครับ
คุมตัวนายสุวิทย์เริงสมุทรหรือบังสันหรือบางคนเรียกบังล้อ
อายุ ยี่สิบห้า ปี เป็นผู้ต้องหาในคดีร่วมกันฆ่านายสุชาติขาวล้วนอายุ ห้าสิบสี่ ปีนะครับ
ไปส่งฝากขังเนี่ยนะฮะ ต่อสารที่จังหวัดกระบี่นะครับ
หลังจากเข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวนและสอบปากคำแล้ว
ส่วนผลตรวจร่างกายบังสันเนี่ยนะต่อไปนี้ผมจะเรียกว่า
บังสันนะคนนี้นะเพื่อหาร่องรอยนะครับ ที่อ้างบอกว่าถูกตำรวจทั้งเตะทั้งต่อยทั้งตบศีรษะเนี่ยนะ

ระบุว่าไม่พบร่องรอย

ยอมรับว่ายอมรับกับนักข่าวตอนนี้แล้ว

คือถ้าถ้าไม่ขอโทษแล้วตำรวจเขาเอาความนี้

ผมเคียงเป็นข้อมูลให้

ก็ให้ปากคำไปหมดแล้วครับ

ครับ ได้เลยครับได้ครับ คือครับเชิญครับคือ
ไม่ใช่ว่าโดนบังคับหรือว่าโดนอะไรคือ

ผมก็ ครับคือไม่มีครับ

อันนี้ผมก็ให้การกับเจ้าหน้าที่สอบส่วนไปแล้วครับ

เมียของบังสันคนนี้บ้างนะฮะ

อุ้มลูกสาวอายุแปดเดือนนี่แหละครับนะฮะพาทีมข่าวมาดูห้องเช่าที่อาศัยอยู่กับลูก
เธอบอกว่าร้องไห้ทุกวันหลังจากสามีตกเป็นผู้ต้องหา
ไม่มีใครช่วยเลี้ยงลูกแล้วก็จ่ายค่าเช่าห้องเดือนละ สองพันสองร้อย บาท
ตอนนี้ตั้งใจนะว่าจะขอประกันตัวสามีแต่พอไปรู้ว่า
มันจะต้องมีหลักทรัพย์มูลค่าล้านหนึ่ง หรือถ้าเป็นเงินสดต้องเป็นห้าแสนบาทเนี่ย
ก็ทำได้แค่ร้องไห้เพราะเธอบอกว่าเธอก็ไม่รู้จะหาเงินมาประกันตัวสามีได้ยังไง
ช่วงนี้พี่เลี่ยงกลับบ้าน และเขาต้องทำหน้าที่ทุกอย่าง
เขาต้องคอยซักผ้าล้างจานทำทุกอย่าง ดูลูก
เขาจะเป็นคนทำทุกอย่างซักผ้าลูกอะไรแบบเนี้ย
แต่พอเวลาเขาไม่อยู่ เราก็ไม่ไหว
เพราะว่าเขาเป็นคนจ่ายค่าห้อง
เขาจะเป็นคนรับผิดชอบครึ่งหนึ่ง ช่วยเราทุกอย่าง
คุณผู้ชมครับภรรยาบังสันท่านที่ให้สัมภาษณ์ไปเนี่ย
จนวันนี้เธอยังยืนยันว่าสามีเธอบริสุทธิ์
แล้วก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมเสียสุชาติ
โดยอ้างแบบนี้บอกว่าคุณนักข่าวลองไปดูไหมล่ะ
ไปดูไอ้ที่สแกนนิ้วเข้าทำงานที่บริษัทกำจัดปลวกไหม
ที่บังสันทำงานอยู่เนี่ยอ้าวทีมข่าวได้ข้อมูลมา
คุณผู้ชมมาตามกัน ทีมข่าวได้ข้อมูลการสแกนนิ้วของบังซันมาระบุว่า
พฤษภาคมซึ่งเป็นวันที่เสียสุชาติหายตัวไปนะ
บังสันไปสแกนนิ้วเข้าทำงานเวลาแปดนาฬิกายี่สิบสามนาที
และสแกนนิ้วออกเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสองนาที
วันที่สี่พฤษภาคมสแกนนิ้วเข้าทำงานแปดโมงเจ็ดนาที

วันที่ห้าถึงเจ็ดพฤษภาคมสแกนเข้าทำงานปกติ
วันที่ แปด พฤษภาคมนะครับสแกนเข้าทำงานแต่ไม่ได้สแกนออกงาน
และหยุดงานวันที่เก้าพฤษภาคมจากนั้นก็จะมาทำงานตามปกติวันรุ่งขึ้นสิบพฤษภาคม ค่ะ
วันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมครับแจ้งลากิจ ให้เหตุผลว่าลูกไม่สบาย
แล้วก็กลับมาทำงานปกติในวันที่ สิบสอง พฤษภาคม
พฤษภาคมหยุดงานเพราะว่าเป็นวันฮารีรายอร์นะครับ
ซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นวันที่เจ้าหน้าที่เนี่ยไปขุดเจอศพเสียสุชาติกับรถเก๋งที่กลุ่มคนร้ายฝังดินเอาไว้ไง

วันที่สิบสี่พฤษภาคมล่ะบังสันก็ยังสแกนนิ้วเข้าทำงานปกติแต่ไม่ได้สแกนออก
แล้ววันนั้นแหละที่เข้ามอบตัวกับตำรวจสพอ่าวนาง
คือมาดูระยะทางคุณผู้ชมแล้วมันไกลกันแค่ไหนบริษัทกับจุดเกิดเหตุ
ระยะทางจากบริษัทที่บังสันทำงานในตำบลปากน้ำนะถ้าไปยังหลุมศพนะฮะที่ฝังเสี่ยสุชาติเนี่ย
ที่ตะบนหนองทะเล วัดระยะทางได้ สิบห้า กิโลเมตร คุณผู้ชม ถ้าขับรถโดยไม่แวะที่ไหนเลย
นาทีถึง จากข้อมูลวันที่ สาม พฤษภาคมบังซันเลิกงานเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสองนาทีใช่ไหม นะ
ถ้าเดินทางออกจากบริษัทไปยังจุดฝังศพเนี่ย จะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบสาม นาที แล้วจะถึงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสี่นาที
ซึ่ง ซึ่งใกล้เคียงกับเวลาที่บังสันให้ปากคำกับตำรวจว่า
บังฟิศกับพวกนั้น ลงมือสังหารเสี่ยสุชาติฝังดินช่วงเวลานั้นครับคุณผู้ชมครับ
ขณะที่ตำรวจยืนยันบอกว่ามีพยานหลักฐานชัดเจนนะ โดยบังซันเนี่ยรับสารภาพ
ว่าเป็นคน รับสารภาพว่า คนขับรถแบ็คโฮเนี่ยก็ยืนยันว่า
บังสันนี่แหละเป็นคนที่ยื่นเงินค่าจ้างขุดหลุมให้
เป็นค่าน้ำชา นะ ทีมข่าวไปพบกับในเขียวนามสมมุติใน
เขียวคนนี้แหละเป็นคนขับรถแบ็คโฮที่ผมพูดถึงเขายืน
ยันแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ เขาบอกว่าไม่รู้จักหรอกกับ
ฟิศกับพวกเนี่ยพวกนี้ไม่รู้จักแต่ยอมรับว่าได้รับ
ว่าจ้างไปขุดหลุมนะฮะที่พบรถเก๋งเสียสุชาติจริง อ้าวแล้ว
เขารู้ไหมว่าไอ้หลุมที่ขุดเนี่ยจะฝังรถอะ ช่วงเย็น
วันที่สามพฤษภาคมครับเขาบอกว่าบังฟิศให้บังฟาเป็นเพื่อน
ของเขาเนี่ยมาเจรจาบอกว่า เดี๋ยวจะให้สองพันไปขุดหลุมได้
ไหมจะฝังวัวชน เอาล่ะสินะฮะซึ่งขณะขุดไปขุดไปก็ถาม
บังฟิศกับพวกที่ยืนดูอยู่สี่ห้าคนอะพี่พี่จะเอาหลุมเนี่ย
ลึกยาวกว้างแค่ไหนบังฟิศบอกขุดอีกขุดอีก ขุดอีกเพราะ
จะฝังวัวชนสามตัว แล้วทำทางลาดด้วยนะ เดี๋ยวจะเอาวัวเนี่ย
เรียงลงไปในหลุมคุณผู้ชมเขาอ้างแบบนี้ พอเขาได้ยิน
ว่าเอ้าบังบังจะฝังวัวที่ตายเหรออย่างนั้นขอได้ไหมล่ะ
ผมจะเอาไปทำกิน บัง อ่าจะขอวัววัวที่ตายอะ จะไปฝังทำไมล่ะผม ขอขอวัวนะคะ ค่ะ
จะเอาไปทำอาหารกินบังฟิศบอกว่าไม่ให้ แล้วก็ขุดต่อจนเสร็จ แล้ว
พอขุดเสร็จปั๊บเขาถูกไล่กลับบ้านเลยนะ เออแล้ว บังฟิศกับ เออ
พวกบอกว่าเองไปได้แล้วเดี๋ยวเขาจะฝังวัวกันเอง อ้าวลองฟัง ค่ะ
ดูฮะ ผมถามมาได้ยังก็บอกว่า ทำตะลุปหน่อยเดี๋ยวผมจะได้ลากงัวไปเลี้ยง
ไม่ได้ไงครับ ครับ เขาอ้างว่าแบบนั้น เขาก็คุยอย่างนั้นผมก็ฟังไปครับ ครับก็ต้อง
ถามจริงจริงตอนนั้นอะกลุ่มกลุ่มคนประมาณสี่ห้าคนตรงนั้น
เขามีแบบว่าพฤติการอะไรที่ดู มีท่าทีพิรุธอะไรบ้างไหม
ไม่มีครับผมก็ไม่ได้ไปมองเขาอะไรมากมายครับผมก็
มองแค่หลุมกับอุปกรณ์เครื่องจักรผมนะครับไม่ได้แปลก
ใจอะไรครับก็ไม่ได้นึกอะไรมากก็ทุกที่มันไปก็
ก็บอกให้ขุดนู่นขุดนี่ครับมีทุกที่ครับสรุปแล้วเขา
คนเดินมาจ่ายเงินพี่จริงจริงไหมคนนี้ครับอ่าเขาก็มาเขา
เขาทำยังไงบ้างคือเขาไม่ได้คุยครับ
พอเดินมาถึงก็เอาเอาไปกินน้ำชาครับก็คุยอย่าง
ผมก็หยิบไปแต่ผมก็ยังไม่ได้นับว่าเท่าไหร่
ครับ ไปขุดเสร็จตอนเดินกลับมาผมก็นับโอ้สองพัน
ค่ะ อืมนี่แหละฮะ คดีนี้ผู้ต้องหาถูกออกหมาย
จับอีกสองคนคือนายสุริยาเริงสมุทรก็คือบังฟิศกับ
พี่ชายคือนายสุรชัยเรืองสมุทรหรือบังกิบหลี เขาสอง
คนยังหนีอยู่นะฮะยังหนีอยู่ซึ่งตำรวจเนี่ยเร่ง
แกะลอยตามล่าตัวจะมาดำเนินคดีแล้วนะครับก็ต้องดู
ความคืบหน้าทุกวัน นะฮะว่าจะได้ตัวเร็วนี้หรือเปล่า